เรื่องนี้คุณอรัชพรเราก็หาคำตอบให้เหมือนกัน

คือทุกคนพยายามเพ่งพยายามซูมพยายามที่จะมองให้เห็นว่า
วงจรปิดล่าสุดที่ตอนนี้แพร่หลายอยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย
ใช่วันเกิดเหตุที่คุณแตงโมตกเรือหรือเปล่า

นี่คือท่าเรือเทเวศยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

มีคนบอกว่านี่ใช่เรือที่คุณแตงโมนั่งมาไหม

เดี๋ยวขอดูภาพนั้นก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาบอกมีคนตกจากเรือลำนี้ด้วย

ใช่คือต้องบอกนะว่าด้วยความที่มันค่อนข้างมืด

มันบางทีมันเป็นเงาของแสงสะท้อนไปอะไรไปมันดูไม่ค่อยออกมัน

คือถ้าเราไม่ทำลูกศรคุณผู้ชมก็ยังคงตาแตกอยู่นะว่า

คือชาวเน็ตบางคนถึงขั้นแบบขยายภาพแล้วก็มีลากเส้นให้ดูเลยนะ
ใช่แล้วมันดูจางมากค่ะเห็นไหม
วันนี้เราก็หาคำตอบให้นะครับท่านผู้ชมครับ

เชื่อว่าท่านเนี่ยแน่นอนว่าคำถามคือหนึ่งใช่เรือของคุณตังโมไหมแล้วนี่

ใช่คุณตังโมตกน้ำไหม
แม้ภาพจะแตกแต่ก็มันก็ดูแบบเป็นไปได้ค่ะ

แล้วบางคนบอกนี่ไม่ใช่อุบัติเหตุด้วยซ้ำนี่กระโดดหนีลงจากเรือเลยหรือเปล่า
นี่หลายคนถึงขั้นซูมแล้วครอปเป็นภาพนิ่ง
แล้วก็คือร่างให้ดูว่าเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้เป็นขาเป็นตัวกระโปรงเสื้อแล้วก็คือเหมือนแบบตกลงมาในลักษณะหงายใช่ไหมคะ

เหมือนโดนโยนออกมาหรืออะไรแบบนี้
หรือเธอกระโดดหนีออกมาหรืออะไรยังไง

ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นจุดท่าเรือเทเวศนะฮะยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเวลาตามในกล้องวงจรปิดนะฮะ
เรือสปีดโบ๊ทลำนี้ล่องเรืออยู่ในแม่น้ำเจ้าพญาลักษณะค่อยๆขับแล้วก็เลี้ยวออกไปทางด้านขวา

แล้วทีนี้อย่างที่น้องมิ้นบอก

ท่าเรือเทเวศนะครับซึ่งมีภาพวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ ได้คุยกับเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งคุณภาวนากรุงกาญจนะ บอกว่าพอเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย ใช่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้วช่วงนั้นจำได้ผ่านมาสิบวันยังจำได้ สามทุ่มเกือบสี่ทุ่มเห็นเรือสปีดโบ๊ทลำหนึ่งเปิดไฟสีน้ำเงิน
เปิดเพลงเสียงดังด้วยขับผ่านท่าเรือเทเวศ ลำของคุณปอเขามีลำโพงมีเพลงเนี่ยใช่ไหม อืม ใช่คือเขาบอกไว้ว่าจริงๆเรือลำของคุณปอเนี่ยเครื่องเสียงดีมากเขาว่าอย่างนั้น
ก็ที่คุณตังโมยังยืนแล้วก็ถ่ายคลิปเปิดเพลงอยู่อะ
เนี่ยพี่เขาบอกเขาจำได้เปิดเพลงเสียงดังด้วย ผ่านท่าเรือเทเวศไปทางสะพานพระรามแปดห่างจากฝั่งสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร
แต่พี่ไม่เห็นหรอกว่ามันมีอะไรตกจากเรือหรือเปล่าอืมอ่า
เหมือนกับที่เขามาเห็นคลิปกันแล้วก็แบบต้องมาดูกันอย่างละเอียดเนี่ย
แล้วยังเห็นเรือเนี่ยแล่นกลับมาอีกรอบด้วย
ตอนนั้นอยู่ที่ร้านในร้านยังคุยอยู่เลยแบบโอ้โหแม่นี่เรือเทคหรือเปล่ามาล่องแม่น้ำเจ้าพญา
เหมือนเรือเทคแบบเปิดเพลงแดนตื๊ดอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ

แม่น้ำเจ้าพญามีเรือเทคด้วยเว้ยพี่ยังพูดอย่างนี้เลย
ตอนตอนขามาคือเห็นขามาทางนี้ร่องไปทางสะพานถูกไหมครับ

มาทางนี้แล้วก็ขามาพี่ไม่ได้สังเกต
ไม่ได้สังเกตแต่มันเห็นแว๊บตรงนี้
แต่ไม่ได้ยินเสียงเพลงว่าพี่น่าจะอยู่ช่วงนู้นมากกว่า
แต่ขากลับเนี่ยพี่เห็นอยู่ช่วงนั้นอะ

ใช่ทำไมไฟเรือลำนั้นเสียงมันดังจัง
นึกว่าเรือเทคในแม่น้ำเจ้าพระยาพี่ยังว่าอย่างนี้เลย
ลูกค้าโต๊ะสองยังหัวเราะเลย
พี่จำได้ว่ามันมีไฟแสงไฟสีน้ำเงินอะ
แวบอะ แต่คือมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนไม่มีอะไรตกไม่มีอะไร
ไม่มี ไม่มีอะไรตกตรงนี้ไม่มีอะไรตกแน่นอน
แต่ว่าทางเจ้าของร้านอาหารตรงนี้ก็ตั้งข้อสังเกตแล้วครับ
ว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมุติถ้าคุณแตงโมจะถูกผลัก
หรือว่าจะตกหรือว่าจะพลัดหรือจะกระโดดลงจากเรือตรงนี้จริงเนี่ย
คือมันห่างจากจุดที่เขาบอกว่าเจอร่างคุณแตงโมเนี่ยห้ากิโลเลยนะ

แถวนั้นที่เจอร่างคุณแตงโมในอีกสองสามวันต่อมาเนี่ย
อยู่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนู้นอะ

ค่ะเรื่องเรือเนี่ยคือหลายคนอย่างที่บอกซูมจนนี่คุณผู้ชมส่งมาบอกผมดูจนเจ็บตาไปหมดแล้วครับ

คือเอาจริงนะขอบใต้ตาก็ไม่ได้พักลูกกระตาก็ไม่ได้พัก
เพราะว่าต้องซูมดูว่ามันใช่เรือลำเดียวกันไหม

แต่เอาจริงเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านเรือมันก็หน้าตาเหมือนกันไปหมดว่าไหมคะสปีดโบ๊ท

ไปถามเจ้าของอู่นั่นแหละค่ะ

เขาจะเป็นอู่ที่คนที่มีเรือสปีดโบ๊ทพวกนี้
แต่ว่าไม่ได้มีท่าหรือมีบ้านจอดอยู่แถวริมน้ำเนี่ย

ใช่เป็นการฝากจอดแล้วก็เก็บค่าใช้จ่ายรายเดือนรายอะไรก็ว่ากันไป
ซึ่งคุณปอก็ฝากไว้ที่นี่นี่แหละ ถูกต้องนี่คุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะก็เลยลงไป

ซีบอกพี่พี่เห็นคลิปนี้หรือยังอะพี่ช่วยดูคลิปนี้หน่อย ซูมกันไปด้วยกันแล้วบอกทีว่าเรือในคลิปนี้ใช่โคบอลยี่สิบห้าลำเกิดเหตุไหม เจ้าของอู่ตอบว่าไงรู้ไหมคะ อ่า เออ ว่ายังไงฮะ

เจ้าของอู่บอกว่าผมว่าน่าจะใช่

ดูมืดแบบอย่างนี้ดูแค่นี้รู้เลยว่าน่าจะใช่
ใช่เพราะเขาดูเรื่องของโครงสร้างลักษณะ

ลักษณะเรือมันคล้ายกันตรงที่ไฟติดด้านบนหัวเรือ เนี่ย อืม

ก็คือไฟสีแดงกับไฟสีเขียว
ที่ปกติจะติดอยู่ที่บริเวณแก้มเรือโคบอลทั้งสองข้าง

เราทำให้ดูเนาะภาพเนี่ยฝั่งขวาจะเป็นสีเขียวฝั่งซ้ายจะเป็นสีแดง
ซึ่งในคลิปเนี่ยมันดูไม่ออกถึงภาพหรือว่าไฟตรงนี้
เขาเลยบอกว่าอันนี้มันเลยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ส่วนคุณระวิการก็ถามอีก
งั้นพี่คิดว่าน่าจะใช่เนอะน่าจะใช่โคบอลเนาะ
งั้นดูไปต่อดูต่อหน่อยว่า
แล้วที่ว่ามันเหมือนมีคนตกลงมาจากเรือ

แต่ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับกรณีของคุณแตงโมนิดา
สมมุตินะว่าถ้าเป็นคุณแตงโมจริงเนาะ
การกระโดดหรือการตกเรือจากฝั่งขวาเนี่ยโอกาสที่ขาของเธอจะไปโดนใบพัดเนี่ย
ศูนย์เป็นไปไม่ได้เลย
เพราะว่าเรือกับเรือกับคนเนี่ยมันจะทิ้งห่างจากกันไปอย่างนี้หรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าอีกอย่างถ้าจำได้ลักษณะของเรือนเนี่ย
เครื่องยนต์มันอยู่ตรงกลางท้ายเรือถูกไหมคะ
ถ้าคุณตกออกไปทางขวาคุณก็จะกระเด็นออกไปทางขวาคือออกห่างจากเรือไปอีก
ไม่มีทางที่คุณจะเข้าใกล้เฉียดใบเรือได้เลย
จากดูคลิปนะฮะเราก็เห็นมาร์กิ้งของเรือมันไม่ครบ
แต่ความเห็นส่วนตัวคิดว่าใช่ครับ
แต่ว่ามาร์กิ้งของเรือไม่เห็นคือเราไม่เห็นไฟสัญลักษณ์สีแดงที่ผมอธิบายให้ฟัง

แต่คิดว่าเรือที่มีไฟบนหลังคากับมีไฟใต้น้ำสีฟ้ามันมีไม่กี่ลำ
คิดว่าใช่เพราะไฟใต้น้ำสีฟ้ามันเป็นอุปกรณ์ที่ติดเพิ่มเข้าไป

ลำนี้ติดสีฟ้าซึ่งมันมีไม่กี่ลำที่ติดไฟใต้น้ำสีฟ้า
เห็นเป็นเงาแล้วมีเงาที่กระเด็นออกมาจากท้ายเรือจริง
แต่ซึ่งกระเด็นออกมาขนาดนั้นมันห่างใบพัดเยอะ
โอกาสทำให้มีแผลเป็นไปไม่ได้
เพราะการที่กระเด็นออกมาอย่างนั้นยิ่งไม่มีโอกาสโดนใบพัดเรือเลย
ก็คล้ายนะคล้ายว่ามีวัตถุอะไรตกลงไปนะ

แต่ดูจากรูปคือมีการตกห่างเรือมาก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงเรือ
แล้วก็ไปจำลองให้ดูเลยว่าถ้าหงายหลังตกจากเรือไปอะ
ลักษณะคือไม่มีคนไหนเลยที่ถูกดูดไปข้างใต้

ทุกคนก็คือจะถูกผลักห่างออกจากเรือหมดเลย

แต่ว่าตรงนี้เวลาในเรือเนี่ยยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
แต่เวลาที่คุณแตงโมตก
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นช่วงยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีสามสิบเอ็ด สามสิบสองประมาณอย่างนี้ ใช่
แล้วตอนนี้ก็เริ่มดูกันว่าคงไม่ได้โดนใบพลัดหรอก

จะเป็นโดนฟินที่มันอยู่ต่ำกว่าใบพัด
ที่เขาบอกเป็นหางเสือเรือที่มันเป็นเหล็กแหลมลงมาใช่ไหมคะ
ช่วงวงช่วงวนอะไรกลับมาหรือเปล่า
ตรงนี้นะฮะก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปดูต่อ
แต่ว่าเจ้าของอู่เนี่ยที่เขาจอดเรืออยู่ตรงนี้เนี่ย
ที่คุณปอเอาเรือมาจอดบอกว่าน่าจะใช่

น่าจะใช่ทั้งเรือและน่าจะใช่คนตกลงมา
คล้ายคนตกมากและเรือก็น่าจะคือโคม
ยี่สิบห้า อันนี้คือการจำลองตกเรือเมื่อวานนี้นะที่ทำให้ดูนะคะ
หลังจากที่มันเกิดเคสคุณแตงโมมาแน่นอนอู่เขาก็เป็นข่าวแหละ
เพราะว่านอกจากจะเป็นจุดเริ่มต้นคือทุกคนมาเจอกันที่นี่ใช่ไหม
ลงเรือที่นี่ยังเป็นจุดที่ทุกคนลงมารวมตัวกันที่นี่
หลังจากที่ไม่ยอมไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
คนทั้งห้าคนบนเรือก็มารวมอยู่ที่อู่ของเขานี่แหละ

ปกติแล้วอู่เขาก็จะมีคนมาขอจอดเรือเนี่ยประมาณสักหกสิบลำได้
ตอนนี้ยกเลิกไปประมาณแปดลำแล้วค่ะ
ซึ่งเฉลี่ยราคาต่อลำที่มาจอดจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันถึงแปดพัน บาทต่อเดือน
เขาก็บอกว่าตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วเหมือนกันว่า

เพราะว่าหลายคนเขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัว

ทงเส้นทางเป็นแผนที่เลยนะ นี่นะฮะ เขาอธิบายว่าหลังจากคนบนเรือหาคุณแตงโมไม่เจอเนี่ยแล้วแจ้งเหตุกับเจ้าหน้าที่ นี่ไง
จากนั้นไม่มีใครอยู่ในที่เกิดเหตุ
เพื่อชี้จุดตกที่ชัดเจนคาดการณ์ว่า
คุณแตงโมอาจตกช่วงสะพานพระรามเจ็ดตรงกลางแม่น้ำ
จากหลักฐานในกล้องวงจรปิดจะพบว่าคุณแตงโมเนี่ยตกอยู่แถวริมน้ำฝั่งมัศยิต
โดยกล้องที่จับภาพได้คือกล้องประตูระบายน้ำทางด้านวัดรุ่ม

แต่ใกล้เคียงกับกล้องวงจรปิดเมื่อลองเทียบจากภาพถ่ายของทางทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยนะฮะ
จะเห็นว่ามีตึกมีลักษณะโครงสร้างเหมือนกัน
บริเวณจุดตกอาจจะเป็นแถวนี้หรือเปล่า

แล้วก็ทดลองวัดระยะดูจุดที่คาดว่าน่าจะตกจนถึงจุดที่เจอร่าง
ระยะทางประมาณไม่เกินสามร้อยเมตร
ซึ่งในช่วงเวลาก่อนที่จะเจอร่างเนี่ย

แสดงว่าตอนตกน้ำคุณตังโมน่าจะจมแล้วก็ดิ่งลงก้นแม่น้ำ

นี่เขาใช้วิเคราะห์แบบเป็นช็อตอย่างละเอียดเลยอะ

เขาจะพูดอธิบายไว้
สร้างตึกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปเทียบกับภาพข่าวดูครับ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าจังหวะเริ่มต้นก็จะเร็วกว่า

ก็จะเห็นว่าตึก โครงสร้างตรงนี้มีลักษณะเหมือนกัน ค่ะ
แล้วก็ลองเปรียบเทียบ ใน ช่วงกลางวันบริเวณ จุดที่ ตกของคุ

การสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้มข้นเหลือเกิน
ระหว่างที่ท่านติดตามเราอยู่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทั้งสี่คนเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เรียกสอบอยู่นะฮะ
ใช่คุณแซนไม่ได้มานะคะคุณผู้ชม